สนับสนุนโดยใหม่ ไดกิน Max Inverter เย็นเร็วเต็ม max
บริษัทกราฟเอเนอร์จี้ดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน
รองเท้านักเรียนเกอร์ลี่แก๊งรุ่นไดมอนด์
เซวาแอมพลูโสมดำ รับสมัครตัวแทนแล้ววันนี้
ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นนาน สาม เท่า
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

มาแล้วเดี๋ยวเขาต้องเปิดตัวแบบ grand opening ใช่ใช่ คุณแม่เขาต้องมาแบบเปิดตัว grand นิดหนึ่งนะ คะวันนี้จีจี้อยู่ทำไมจีจี้อ๋อนะ นิดนึง ใช่ไหม อืมดอกไม้ ใช่วันนี้วัน มาฆบูชาค่ะเราก็ต้องไปเวียนเทียน นะครับ วันนี้ วันพระ

เพราะว่าที่ แผ่น ปลายเนี่ยคือ น้ำ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ถอดไปเวียนเทียนต่อ เลย
น้องเข้าไปแบบทั้ง เวียนแบบบน หัวอย่างนี้เลยหล่อ น้ำไว้ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าอยู่อยู่ต่ำไม่ไหวไง เออ

โอ้ใช่ ฝุ่น แบบโอ้โหตายวัน

เชิงเศร้าอะ เผากันแบบเต็มเหนียวมาก ค่ะ ก็

คือมันเป็นช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านฤดูอะอืมแล้วก็เกษตรกรเขาก็ถาม

อย่างที่บอกไปฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มันมาจากหลายปัจจัยมากเลย
อุตสาหกรรมก็เรื่องของยานยนต์เอ่ยใช่ไหมคะ
เรื่องของแบบว่าโรงงานอุตสาหกรรม

เกษตรกรรมก็ไม่ว่าจะเป็นเผาอ้อย
ข้าวเตรียมนาข้าวอีก

ไฟอะไรอย่างนี้จุดความร้อนต่าง

ทำไมเกษตรกรต้องเผาอ้อยล่ะ

คือไปดูจากการจัดเก็บข้อมูล

ภาคกลางสี่จังหวัดภาคตะวันออก

เกษตรกรใช้รถตัดอ้อยสด

ทีนี้หลังจากที่เกษตรกรตัดอ้อยสดเรียบร้อยเนี่ย

เขาใช้วิธีการนำใบ
และยอดอ้อยไปคลุมดิน
หรือว่าไถกรบในช่วงเตรียมดิน

อันนี้จะใช้วิธีการคือเผาใบ

อืมสามสิบ สามสิบสองจุดแปดเจ็ดนี่จากคลิปเมื่อกี้นี้ระยะห่างนี่คือ
ไม่ถึงไม่ถึงร้อยเมตรเลยนะ

แล้วก็ยอดอ้อยส่งโรงงาน

ร้อยละนะคะขายเพื่อจะนำไป

แล้วก็แจกฟรีคืออ้อยเนี่ยมันทำได้ทั้งหมด

แต่ละเจ้าเขาจะทำอะไรทีนี้ค่ะ
เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขาเปิดเผย

แล้วก็ยอดอ้อยคลุมดินเพื่อเป็นธาตุอาหาร

เนื่องจากว่าต้นทุนการจัดการเนี่ยต่ำ

แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อีกทั้งยังช่วยลดต้นทุนปัจจัย
เรื่องของการผลิตอย่างเช่นค่าปุ๋ย
แล้วก็ยากำจัดวัชพืช

ยากำจัดวัชพืชมันก็เอาง่ายมันก็ไปเพิ่ม

อันนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยลดเพราะว่า

เป็นธาตุอาหารให้กับมันอยู่แล้วนะคะแต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียคือ เออคนละอย่าง คนละอย่าง
กัน ส่วนเรื่องของการขายใบและยอดอ้อยเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงให้แก่โรงไฟฟ้าชีวมวลถือเป็นทางเลือกที่ดีเช่นกันนะคะทีเนี้ยสำหรับปัจจัยที่ส่งผลให้มันเกิดการเผาก่อนการเก็บเกี่ยว
มาจากว่าต้นทุนที่ใช้ในการเก็บเกี่ยว
ถ้าเกษตรกรมีต้นทุนน้อย

อ้อยเนี่ยอ้อยไฟไหม้มันตัดง่ายแล้วก็รายได้ดีกว่า

รวมไปถึงระบบการเพาะปลูกและสภาพพื้นที่ของแปลงอ้อย
มันไม่เหมาะสมต่อการใช้เทคโนโลยี
ทั้งเรื่องของการปลูกและการเก็บเกี่ยว
จึงเป็นผลทำให้เกษตรกรเลือกใช้วิธีก็คือเผา
เนื่องจากว่าพื้นที่ขาดแคลนเครื่องจักรที่เหมาะสม

คือหลายที่อะค่ะบางทีแบบเขาไปเช่าที่เพื่อจะปลูกอ้อยใช่ไหมคะ
บางทีเนี่ยรถไถอาจจะเข้าไปไม่ถึงในพื้นที่ตรงนั้น
วิธีการเขาคืออย่างที่บอกต้นทุนง่ายคือเขาเผา เผาเลย

ใช่จริงอ้อยอะค่ะเวลามันมันปลูกไว้เนี่ย
มันไม่ได้แบบว่าหีบไปปุ๊บรอบนึงแล้วแล้วหมดเลยนะคะ
บางคนเขาใช้เผาเสร็จปั๊บอะเดี๋ยวพอถึงฤดูมันปุ๊บ

มันจะได้ประมาณสักสามรอบถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ทีนี้นะคะคือ สำนักวิจัยเศรษฐกิจการเกษตรเขามีข้อเสนอแนะ
ในการส่งเสริมเรื่องของการบริหารจัดการทำยังไงดีล่ะ
เรื่องของชีวมวลอ้อยที่มันเหมาะสมกับเกษตรกรจริงๆอะค่ะ
แล้วก็บริหารจัดการชีวมวลอ้อยที่เหมาะสมกับพื้นที่
แล้วก็บริบทชุมชน คือมันต้องมีการคุยเรื่องนี้สองก็คือมีการกำหนดนโยบาย
สำหรับการบริหารจัดการชีวมวลอ้อยจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภาครัฐนะคะ
อันนี้คือสำคัญเลย สาม สนับสนุนส่งเสริมการบริหารชีวมวลอ้อยที่ยั่งยืน

กำหนดบทบาทให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม
เพราะไม่อย่างนั้นล่ะมันก็อยู่กันไป มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันจะอยู่
ใช่ก็ใช้เลือกวิธีการนี้
ทุกคนเผาอะ ทุกคนเลือกจะเผาอะ คือมันมีหลายวิธีอย่างที่บอกอะ
วันนี้คือเผามันประหยัดสุด
แต่หมายถึงว่าเอาละเขาก็ถามเรากลับมาไม่ให้เผา
แล้วเขาจะเอาอะไรกินแล้วเขาจะปลูกอะไร

จะทำยังไงให้เขา ฉันว่าทุกคนไม่มีใครอยากเผาหรอกอืม
เผาปุ๊บเขาก็ต้องมาเป็นมะเร็งเหมือนเรานั่นแหละ
ถูกต้องป่ะ เขาก็ โดนโดน ควันเหมือนเรานั่นแหละ อืม นี่คือ เฝ้า
คนส่งข้อความมาเยอะว่าแบบงั้นอย่างนี้ดิมาแบบเผาทำไม
หรือว่าให้ภาครัฐไปทำความร่วมมือกับโรงงานรับซื้อเลยไหม
ว่าอันไหนที่เป็นอ้อยเผาไม่รับซื้อ อันนั้นคือนโยบายของพรรคการเมือง
บอกว่า แต่ต้องให้ราคาที่ดีกับเกษตรกร
ประชาชนไม่ได้ผิดนะมันเป็นวิถีชาวบ้านของเขาแต่โอเคละ
โลกเรามันร้อนขึ้นเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยใคร
ใครใครทำรายการเรื่องโลกร้อนเรตติ้งล่วงมาก
วันนี้คุณลองดูสิโลกล้อไม่มีผลกระทบหมดเลย
เมื่อก่อนเขาก็เผามาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ
แต่วันนี้ มันมีภาคอื่นมารวมด้วย
ในขณะที่เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีปุ๋ยก็แพง
วันนี้สมมุติว่าอะไม่เผาเราให้เขาทำยังไงอะ
เช่นเอาเศษอ้อยไปขายให้มันเป็นพลังงาน
เพราะอันนี้จริงที่แนะนำวิธีการเลยคือเอาใบแล้วก็ยอดอ้อย
เอาไปคลุมดินแล้วก็ไถกลบไง เนี่ย ได้ปุ๋ยด้วย
กระบะยังไม่มีใช้เลยบางคนอะถูกป่ะรถอีแตนรถไถจะไปจ้างที่ไหนอะ อืมใช่ค่ะอืม
นี่เราเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะห้ามีนาคมที่ผ่านมา เป็นไงบ้าง
ฤดูหนาวหมดไปเรียบร้อยทีนี้มันมีสององค์ประกอบด้วยกันว่าทำไมเราถึงเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะหนึ่งก็คือลมที่พัดปกคลุม

ซึ่งพื้นที่ประเทศไทยตอนบนส่วนใหญ่ก็คือ

จากนั้นก็จะสิ้นสุดฤดูร้อนในช่วงกลางพฤษภาคม
หมดฤดูร้อนแล้วค่ะพี่ก็ไปฝนกันต่อ
โดยจังหวัดที่คาดว่าอุณหภูมิจะสูงที่สุด สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาจังหวัดอะไรพี่อะ

ไม่มีสุโขทัยตากแล้วก็แม่ห้องศรค่ะ
นี่คือจังหวัดที่เขาบอกว่าคาดการณ์อุณหภูมิจะร้อนที่สุด
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
อันนี้อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ
แต่เขาบอกวันนี้ปีนี้ได้เจอสี่สิบสามจริงไหมลูก
ว้ายจริง สี่สิบสามบ้านหนูก็สี่สิบสี่ปกตินะแม่ เออสี่สิบถึงสี่สิบสามเนี่ย
เขาบอกว่าลำปางจะมีค่ะลำปางตากสุโขทัยแม่ห้องศรเนี่ยมีโอกาสถึง
ที่เคยเจอไหมปกติมากลำปางยืนหนึ่ง พี เอ็ม ก็เยอะร้อนสุดในประเทศ
นี่แหละ แต่เวลาหนาวมันก็หนาวได้ใจเนาะ เออจริงจริง แต่นี้
ใครไม่ใครพูด คำว่าลำปางหนาวมากอะยังมีอยู่ไหมคะ?
ลำปางไปสุดทุกทางจริง ดู ฝุ่นก็สุด สุดแล้วคนก็สวยสุดด้วยที่นั่นอะ
โอ้ย เข้าทางเขา
วันนี้เราส่งกำลังใจให้กับนายกรัฐมนตรีนะฮะจริงแล้วนายกรักษาตัวมาสองวันแล้ว
ใช่ค่ะ ก็แต่ห้ามเยี่ยมเขาก็บอกเขาจับตามองกันเหมือนกัน
รู้สึกจะมีรถอยู่คันเดียว รถส่วนตัว ของแกนั่นแหละจอดไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ อืม
สื่อมวลชนนี้ติดตามนะฮะเฝ้าดูอาการของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
หลังจากเข้ารับการรักษาเนี่ยอาการมือข้างขวาอักเสบ
คือรู้สึกหมอเขาก็จะมีการเจาะให้แล้วมั้งใช่ไหม
มีผ่าเลยค่ะผ่าเอาหนองออกใช่ค่ะผ่าเลยค่ะ
เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ฝากให้ลงมาแจ้งต่อสื่อมวลชนในตอนเย็นเนี่ย
นายกจะเดินทางฮะ นายกจะเดินทางกลับบ้านแล้ว
ต้องออกแล้วใช่ไหมฮะอาจจะกลับมา ชาติก่อนเดี๋ยวกลับมาค่ะ แน่นอนครับเราก็

แล้วตอนที่ไปอยุธยา เกี่ยวกับดาบ

เป็นเป็นอักเสบข้างในเป็นก่อนหน้า

อ๋อเหรอ เอาแล้วดาบหล่นมันไม่เกี่ยวกัน ใช่เป็นก่อน
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาบอกไม่เกี่ยวเพราะว่าเป็นมาก่อน
หน้านั้นเหมือนมีก่อนหน้านี้ที่แฟนคลับเอาดอกไม้ไปให้อะ
นายกยังกำแบบกำ กำดอกไม้ยัง ไม่ได้เลย เนี่ยค่ะบวมอย่างนี้ เลย นี่ อ๋อมือแกบวม ดูสิ มันเกิดจากอะไรอะ
เหมือนเขาบอกว่าบางทีใช้มือในการทำงานแบบคุยคุยงานมือถือ
เดี๋ยวนี้เราใช้มือถือทำงานกันใช่ไหมคะคุยงานไถไปไถมาอะไรอย่างเงี้ย
คือบางทีเหมือนมือมันอักเสบอาจจะเป็นกล้ามเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่มันแบบอักเสบแล้วติดเชื้อค่ะ แต่ร่างกายนายกก็บอกส่วนอื่นแข็งแรงหมดเลย
ใช่ ค่ะ เป็นคนที่แข็งแรงหมดเลย คือเดี๋ยวเย็นเนี้ยนะฮะ
เดี๋ยวในระหว่างที่เราทำรายการอยู่นายกจะกลับบ้านแล้ว อาการมือขวาตอนนี้ดีขึ้นเยอะ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ห้องพักฟื้นปกติแล้ว
แต่ยังงดเยี่ยม พร้อมมาฝากขอบคุณประชาชนที่เป็นห่วง

เปิดออกไปนะครับส่งทางห้องปฏิบัติการก็รอผลอยู่ครับ
คืออาการแบบนี้คือรักษาแล้วหายเลยไหมคะ?
หรือว่ามีโอกาสจะกลับมาเป็นได้อีกถ้าเกิดไม่
เราคาดว่าจะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยในครั้งนี้ครับ
โดยปกติสุขภาพร่างกายของท่านนายกที่แข็งแรงเป็นปกติใช่ไหม คะ ครับ ท่านแข็งแรงดีมากครับ
ไม่ใช่ว่าช่วงนี้ตรากตรำแล้วทำให้เกิดภูมิตกหรือทำให้มีอาการ แทรก ไม่มี ดีทุกอย่าง คุณหมอคะตอนนี้ได้ย้ายห้องมาห้องปลอดเชื้อแล้วด้วย ตอนนี้ให้เยี่ยมได้แล้วใช่ไหมคะท่าน ยังไม่ได้ ครับดีครับ ไม่ได้ครับ ครับผม ครับแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ ครับ ดีมากครับ ครับ ตอนนี้อาการมือคือหายเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมฮะ แห้งอาการแห้งหมดแล้วเนี่ย
รถหน้ายกจอดอยู่ก็คือเป็นพอโรงพยาบาลเนี่ยแหละเขาก็บอกว่าอาการดีขึ้นบางคนบอกวันแรกบอกแกเป็นเก๋าเทียมบ้างอะไรเงี้ยปรากฏไม่ใช่คือเขาบอกว่าถ้าสมมติภูมิคุ้มกันเราตกอ่ะมันสามารถเป็นเรื่องได้ทุกอย่างเขาจะบอกว่าคนเราต้องหันมาดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันพอสมควรขนาดเดียวกันผู้ชายเฟซบุ

อย่างหุดหวิดจึงรู้สึกกลัวไม่ปลอดภัยแต่ก็คิดไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองอะเนาะ แล้วก็นำคลิปเนี่ยมาโพสต์ลงโลกออนไลน์เพื่อเป็นอุทาหรณ์อืม
ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนะฮะระมัดระวังการขับขี่พร้อมฝากถึง
ผู้ประกอบการว่าเวลาที่บรรทุกแผ่นป้ายเนี่ยเข้าใจว่า
ช่วงนี้เป็นช่วงที่หาเสียงทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทุกอำเภอ
แต่ก็ช่วยผูกมัดหน่อย
จริงๆ ทุกอย่าง บรรทุกทุกสิ่งเลย เวลาจะขนอะไรก็แล้วแต่ อื
เวลาติดเองเนี่ยก็คิดถึงประชาชนในการเดินสัญจร
บน ทางเท้าทางเท้าด้วยนิดนึง
จริงค่ะ นะฮะ
อะดูเคสนี้หน่อยเมื่อวานนี้ไทยรัฐนิวโชว์เล่าไป
เขาบอกมันมันน่าตกใจมากเขาบอกว่าเอ่อตอนเกิดเหตุเนี่ย
พ่อค่ะเขานั่งอยู่ในบ้านแล้วลูกชายวัยเก้าขวบ
เขาเขาเดินเอามือกุมคอมาอย่างเงี้ยออกมาหา
พ่อบอกพ่อช่วยหน่อยเจ็บคอตอนแรกพ่อก็นึกว่า
ลูกเจ็บคอคือเหมือนว่ามีอาการไอเจ็บคอหรือเปล่า
สังเกตดีเลือดไหลเป็นทางเลย
พอลูกเปิดมาคือเป็นแผลโดนมีดบาดค่ะ
คือปาดที่คอแล้วพอไปดูในห้อง
ภรรยาก็คือมีดปาดอยู่เหมือนกันทั้งคู่
เขาก็เลยแบบรีบโทรแจ้งกู้ภัยแจ้งเจ้าหน้าที่มานำทั้งสองคนเนี่ย
ค่ะคือระหว่างทางไปไม่ถึงโรงพยาบาลคือน้องน้องเสียชีวิตระหว่างทางเลยแต่ว่าฝั่งภรรยาเขาเนี่ยก็คืออาการสาหัสมากอยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลแต่วันนี้มีรายงานอัปเดตมาว่าภรรยาก็เสียชีวิตแล้วเหมือนกัน
ทีนี้คนก็ตั้งคำถามกันว่าแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่าบ้านล็อกจากข้างในหมดเลย
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอย่างอื่นไม่มีร่องรอย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนึง

ก็คือเลือดนี่คือนองเต็มพื้นประตูทางเข้าบ้าน
แล้วก็ที่ถนนหน้าบ้านเลยค่ะ

ส่วนแม่ของน้องเนี่ยชื่ออาริยาเนี่ยอายุสี่สิบปีนะคะ
ก็คือถูกปาดคอทั้งคู่
สิ่งที่ใช้ปัดคอคือมีดทำครัว

คือเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
พอคนที่เป็นแม่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระพุทธบาท
คุณหมอก็คือส่งต่อไปที่โรงพยาบาลลบบุรีทันที
เพราะว่ามันแผลมันค่อนข้างชะกันมากจริง
วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปอีกรอบนึงนะคะ

เพราะว่าตำรวจนำตัวพ่อหรือว่าคนที่เป็นสามีเนี่ย
แล้วก็ญาติญาติไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพพระพุทธบาท
แล้วก็นำตัวสามีไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
หาหลักฐานหาร่องรอยบาดแผลบนร่างกายด้วย
จะได้เอามาประกอบสำนวนในการทำคดี

ซึ่งก็เป็นแม่ของฝั่งภรรยาที่ก็อาการสาหัสนะคะ
คือคุณยายเนี่ยบอกว่า คุณหมอและพยาบาลบอกกับแม่แล้วว่า
ปล่อยเขาไปหลับไปซะ ใช่เพราะว่าคุณหมอ
ใช่คุณหมอพูดเลยว่าโอกาสรอดแบบไม่มีเลยอะไรอย่างนี้
คิดว่าก็อาจจะมีกระทบกันบ้างกระทั่งกันบ้างตามสามีภรรยาอยู่ด้วยกันมา
แต่เขาแต่งงานกันมาร่วมสิบปีแล้วอยู่ด้วยกันมามีพยานรักหนึ่งคนเนี่ย
ก็คือลูกชายวัยเก้าขวบอะค่ะ ซึ่ง ถามว่าลูกเขยเขาบอกว่า
เมื่อก่อนสมัยวัยรุ่นนิสัยก็เอาเรื่องเหมือนกันแหละ
แต่ว่าหลังจากที่แต่งงานเนี่ยเขาก็โอเคนะเป็นคนแบบดีเลย
ลองฟังเสียงคุณคุณยายหน่อยนะคะ
ไม่ไม่ติดจ้ะไม่ติดไม่ติดหรอกเพราะว่า ไม่สงสัยเพราะว่าลูกเขยเขาก็ดี
เขาก็ดีนะเสมอต้นเสมอไป แต่มันก็จะต้องคอยดูแหละเนาะ
ผลพิสูจน์ออกมาใช่ไหม จะต้องดูหลักฐานว่า
ทางนายเขาจะว่ายังไงเราจะไปสรุปไม่ได้ปรับปรำไม่ได้
ใช่ไหมล่ะเราก็ รักก็รักเขาอะ รักกันดีลูกเขยคนนี้
คือคุณยายเล่าให้ฟังด้วยว่าหลานชายล่าเริงมาก
เมื่อกี้จะเห็นรูปน้อง ถือ ลูกฟุตบอลใช่ไหมน้องก็ชอบเล่นเตะฟุตบอล เด็กๆ อะ
คือเป็นเด็กล่าเริงตามวัยเลยส่วนลูกสาวเนี่ยก็เขาเป็นคนขยันทำงาน
เป็นที่รักของเจ้านายและเพื่อนร่วมงานคือเขาทำงานบริษัทเป็นแม่บ้านนะคะ
ส่วนฝั่งลูกเขยเองเนี่ยเขาก็ตั้งใจทำงานเป็นคนขยันทำงานอยู่เหมือนกัน
ทีนี้มันมีประเด็นตรงที่ว่า เมื่อสองเดือนก่อน
ลูกสาวหรือว่าตัวภรรยาเนี่ย ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง แม่ของเด็ก อืม
แล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วยช่วงก่อนเกิดเหตุ สองถึงสาม วันก็ไม่ ได้ไปทำงานเลย อืม
เหมือนจะมีภาวะเครียดแล้วก็อาจจะมีภาวะซึมเศร้า
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามแม่
ถามยายของเด็กเนี่ยค่ะว่าแบบแม่คิดว่าใครเป็นคนทำอะ
เพราะว่ามันดูแล้วเหมือนไม่ใช่คนนอก

แม่บอกว่าน่าจะเป็นลูกสาวแม่นี่แหละที่เป็นคนทำ

แต่เบื้องต้นอย่างที่บอกเหมือนเมื่อกี้แม่ก็บอกเหมือนกันว่า
เราก็คงไปฟันทงสรุปอะไรไม่ได้

ใช่ก็คือต้องให้ตำรวจอะเขา ดำเนินการตามขั้นตอนอย่าง
บอกว่าล่าสุดนะตอนนี้ก็คือนำตัว พ่อเด็กแล้วก็สามีเนี่ย
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลดูว่ามีอะไรยังไงแบบไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะต้องไปตรวจลายนิ้วมือที่มีด

คือมันมีคนตั้งข้อสังเกตหลายอย่างค่ะ
เพราะว่าอย่างตัวแม่เด็กเองเนี่ยเขามีการพูดที่เขามีการตัดพ้อเรื่องว่าแบบเขามีกล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหม

แล้วเขาแบบถ้าเกิดเขาไม่อยู่เนี่ยแล้วเขาจะแบบสามีจะดูแลลูกได้หรือเปล่า
คือเขาเคยมีเปลยแบบนี้ออกมานี่ในกรณีที่สามีเป็นคนพูดนะคะคุณคุณพ่อของเด็กอะ ค่ะอืม
ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องไปเช็คกันดูเพราะเราก็ยังฟันทงไม่ได้อยู่ดีว่ามันยังไงเพราะว่าตัวแม่เด็กจริงเขาไม่ได้เสียตรงนั้นนะเหมือนเขาออกมาข้างนอกด้วย

คนก็เลยตั้งสังเกตไงว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมุติคนที่เขาไอ้นี่แล้วเขาเขาออกมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็ต้องรอผลแบบชัดเจนจริงๆคือตอนนี้มันก็ฟันธงทางใดทางหนึ่งไม่ได้อยู่ดีว่ามัน เกิดจากกรณีไหนอืม ใช่ ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอตำรวจเดี๋ยวตำรวจสอบปากคำอะไรมาก็เชื่อว่าตำรวจหาความจริงให้ได้แน่นอน

ไปดูเรื่องเรียกว่าเป็นเรื่องร้องเรียนแล้วกันเดี๋ยวนี้เวลาคนเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ร้องเรียนผ่านสื่อ กัน ซะส่วนใหญ่ อืม จริง
พร้อมกับเรื่องราวร้องเรียนจากลูกสาว
หลังจากคุณพ่อเขาถูกทำร้ายร่างกาย
บกวนขอความเห็นใจทุกคนอยากขอความเป็นธรรมให้กับคุณพ่อ
เนื่องจากว่าคุณพ่อเนี่ยค่ะเขาโดนวัยรุ่นหัวร้อน
ที่เขาบอกว่าเขาใหญ่ในซอยประชาอุทิศเนี่ย
ใช้เหล็กแป๊บที่พกมาในรถลงมาหาเรื่อง
แล้วก็กระหน่ำตีอย่างนี้อะ
ตอนนี้แกหัวแตกแล้วก็ขาเจ็บนะคะ
เหตุเกิดเนื่องจากว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่พอใจ

ด่าว่าขับช้าขับรถช้า
แหกตาดูขับให้มันไวหน่อย

ที่คุณพ่อเนี่ยออกมาจากฝั่งของตัวเอง

พอจะมาอีกเลนคุณผู้ชมลองดูนะ

อะโค้งอะโค้งไปอะ

เป็นจังหวะวัดใจเหมือนกันเพราะมันตัดเลนหมดเลย

คือตัวคู่กรณีเนี่ยค่ะขับรถพีอูส

ขับตามตะโกนไล่แกมา

แกก็ไปจอดแอบหลบมุมจนพีอูสเนี่ย

เขาบอกนะคะบอกว่าขี่รถไม่แหกตาดูหรือไง

ผมขับช้าคุณขับเร็วคุณก็ไปก่อน

อยู่แบบเนี้ยแต่ลุงแกไม่ได้เถียงอะไร
จนเข้าไปหยิบเหล็กแป๊บออกมาแล้วก็ไล่ฟาด

จนพี่พลเมืองดีเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน

บอกพ่อพ่อขอร้องเขา
เขาไม่ยอมหยุดนะคะจนพวกเขา
เนี่ยลงมา คนที่ขับพีอุสนี่เขาก็เลยเริ่มถอย อืมนี่
แล้วเจ้าวันนี้พีริอุสก็บอกว่าเขาใหญ่ในซอยประชาอุทิศสิบหก
ใครก็รู้จักเขาหมดพี่ที่เห็นเหตุการณ์เขาบอก
เห็นรถเก๋งจอดคิดว่าน่าจะมีอะไร
แต่ไม่คิดว่าเขาจะตีลุงนะคะแกก็ขอโทษแล้ว
เลือดโชคเลยหัวแตกเนี่ย ลูกสาวเขาบอกว่า
เราเป็นลูกก็ได้รับรู้เหตุการณ์ทั้งหมดมารู้สึกบีบหัวใจนะ
คือทำไมเห็นคนแก่แบบว่าเป็นแบบเห็นแกเป็นคนแก่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์เก่า
แต่งตัวไม่ดีนึกอยากจะทำอะไรกับเขาก็ได้เหรอ
โดยไม่กลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองแบบนี้ทีนี้
ตัวลูกสาวเขาเลยบอกว่าเขาอยากจะขอความกรุณาสื่อต่าง
ขอความเป็นธรรมหน่อยเขาบอกว่า
ฝากดูนิดนึงเนี่ยเพจอีซ้อขยี้ข่าว

ฝากช่วยกันดูหน่อยลุงขับไปตัดหน้ายังไง

เพราะว่าคนขับเขาพูดไงว่าขับไปตัดหน้าเขา
ลองไปฟังเสียงทั้งสองฝ่ายดูค่ะ
ผมขอโทษเขาไปแล้วครับวันวันวันเพราะผมมาตั้งแต่วันแรกที่เขา
เอ่อมาแจ้งแล้ว มา ครับ แล้ว เราที่เราก่อเหตุวันนั้น
หรือยังไงหรือว่ามันอะไรยังไง ก็ คงจะมีความอดทนน้อยไปหน่อยครับ
ผมก็จอดแล้วแบบมีอะไรครับผมก็พูดครับนะ

บอกมึงขับรถแบบช้าอย่างนี้

เขาตีแบบหน้าขาน่อง

ก็ช่วยกันดูใหญ่เลยว่ามันเกี่ยวยังไงเนี่ย ไม่เพราะเมื่อกี้ในที่เราเราดู
เราดูนั่งดูคลิปกันก็คือเขาค่อยๆขับกระดึ บกระดึ บกระดึบมาอ่าดู อะคลิปมาคลิปมา
ใช่ไหม ตัดคลิปมาอ่าดูมาอีกทีนะ เขาก็ค่อยแบบกระดึบกระดึบเลยอะ
ใช้คำนี้ยังได้เลยเพราะว่ามันมันตัดเลนอะเนาะ มาแล้ว
รถจักรยานยนต์อยู่ขวาล่างตรงนี้นะคะมาแล้วค่อยไป
รถวิ่งอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเขาก็จอดรอดูจังหวะว่าไปได้ยัง
เขาขอบคุณด้วยเขาพยักหัวขอบคุณด้วย
เพราะว่ารถคันสีขาวคันนี้ให้เขาไป อ่านี่รถเก๋งอีกคันนึงนะคะ
มาทางนี้ปุ๊บขับตามไป เนี่ยหลังจากนี้ก็ขับตามเข้าไปแล้ว
จังหวะระยะห่างมันห่างมากด้วยนะไม่ได้แบบว่ากระชั้นชิดน่ะ
ไปมีรถอีกคัน หรือมันเป็นจังหวะที่คุณลุงออกแล้ว
เบรกเมื่อกี้จึ๊กนิดนึง หมายนึกออกปะ แต่แต่ระยะมันก็ยังไม่ถึงขั้น

เพราะมันยังไม่ได้แบบแฟบออกมาเลยไม่ได้ออกมาแบบว่าทะเลอร์ทะล่า
คือเอาจริงๆกลายเป็นว่าอ้าวพอขี่มอเตอร์ไซค์
ชะลอค่อยไปมันก็ปลอดภัยกับเขา
เพราะถ้าสมมุติตัดพึดออกมาแบบรวดเร็วเนี่ย
อันตรายกว่าอีกนะอันนี้เขาก็ค่อยๆอาจ ชะลอชะ จริง เนี่ยน่า
จังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้
แต่ระยะห่างมันห่างมากเพราะถ้าตัดหน้าจริง
มันน่าจะต้องเห็นหัวรถขาวขึ้นมา
แบบไม่ทันเลยอะไรแบบนี้ถูกไหม

แต่ที่จริงถ้าเขากดเขาต้องไปกดรถเก่งคันหน้า

เพราะว่าเขาปาดมามาอีกคันนึงต่อท้ายมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือจังหวะนี้ก็คือด่าไปขนาดนั้นแล้วอะ

สองนี่ไงตอนนี้แหละ
ตอนนี้ เนี่ยสามสี่แล้วเนี่ย
สารคุณลุงเนอะ

นี่แหละ เขาบอกความอดทนเขาน้อยไปหน่อย

บางทีข้ออ้างก็ปัญญาอ่อนไปป่ะ งงเหมือนกันนะ เข้าวัดได้

ได้ช่วยอะไรพระยังเล่นไพ่ในวัดเลยลูก พระบางทีก็ไม่ได้ช่วยควบคุมยังไม่ได้ ควบคุมไม่ได้

บางที ใจเรา ร้อนไงร้อนรุ่มมากเลยรุ่ม เออสงบ จิตใจ

สงบอะไรอย่างเงี้ย อืม บางทีถึงเมื่อก่อนเข้าวัดก็ได้เนี่ยแหละถูกต้องไหม เดี๋ยวนี้มันอ่านข่าวพระซะจนแบบโอ้ขนาดแบบพี่สาวเนี่ย
ซึ่งเราก็ยังเน้นว่าพระดีในโลกนี้ยังเหลืออีกเยอะ
พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเหลือเยอะ
แต่ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์ภาพของกลุ่มพระสงฆ์
นะฮะแม่ กิจวัตรวัดวัดไม่ทำแล้ว นั่งล้อมวงนี่หนู ไม่ทำวัดเหรอคะ
ป๊อกเก้าป๊อกแปดป๊อกป๊อก อย่างนั้นเลย อุ้ย ล้อมกันอย่างนี้เลยเหรอ
ลูก อ่าอีซ้อขยี้ข่าวสองมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ พระเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้อง
โกนผมแล้วเหรอ อืม มันบางทีก็ต้องโกนวันพระวันโกนอ๋อ
แต่บางทีอันนี้เข้าใจเคยถามเพราะว่าบางคนเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ย อืม
ผมก็จะขึ้นเร็วอ่าถูกต้องไหมถ้าเด็กเด็กอ่ะพระเด็กเด็กอ่ะ
อายุสิบกว่ายี่สิบเนี่ยโกนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วแต่ถ้าสมมติ อืม
เออเขาก็ต้องแต่อันนี้ก็มีพระแก่ๆด้วยเหมือนกัน อืม
ปกติเจริญพรอันนี้เจริญ เขาไม่ยอมไปทำวัดไง
ทำไมไม่ไปนั่งปฏิบัติธรรมแม่ ถูก นั่งบวกเลขกันอยู่
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมผู้สื่อข่าวเขาลงไปตรวจสอบ
ที่วัดศรีชมพูวัดทวีการะอนันต์ณปฐุมธานีเนี่ยแหละที่ตำบลคลองหนึ่ง
พบกับพระครูธรรมทรทิติศักดิ์สุพัทโทเจ้าอาวาสบอกไอ้ภาพที่กำลังเผยแพร่อยู่ตอนนี้

ให้ลองคิดให้ดีก่อนที่จะทำใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น
ก็ขอคนที่ลงรูปนี้ไปอย่าได้ นำสื่อกลางนี้ไปลงสื่อโซเชียลจะทำให้วัดเสื่อมเสีย
ก็ขอให้โยมจงยุติในการที่เรากลั่นแกล้งวัดก็ดีหรือไม่ชอบวัดก็ดี
อย่างที่บอกที่คลองหนึ่งตรงนี้เองปทุมธานีเนี่ยแหละ อืม
เจ้าอาวาสก็ก่อนเปิดว่าภาพที่มีการเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย
เกิดจากวัดแห่งนี้จริง
แต่เป็นภาพที่ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อย
เพราะฉันก็มีความจริงก็คือพระเล็กป๊อกเลี่ยงจริงนี่แหละ
จากที่ภาพปรากฏในโลกออนไลน์ในตอนนั้นน่ะ
ทางวัดก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสพครองหลวงเนี่ย
ให้เข้ามาตรวจสอบทั้งพระที่อยู่ในภาพ
แล้วพระที่ร่วมแทงแหม ขาละเท่าไหร่ว่ากันไป
เด้งไม่เด้งอะไรก็ว่ากันไปมีฝากแทงกันด้วยเหรอคะ?

ไม่ถ้าสองขามันก็สนุกมั้งแม่เนาะ
ขา เล่นกันสิบรูปเธอ ก็ใช่ไง
ก็มีข่าวบ๊วยแล้วล่ะเนี่ย ถูก
กว่ารูป ก่อนจะในที่สุดเขาบอกไปเช็คที่สถานีตำรวจได้
ก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้ว
แต่ก็ไม่ทราบว่าทำไมเพิ่งจะเอาภาพดังกล่าวมาลงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งอัตมาเนี่ยก็ไม่แน่ใจบุคคลที่นำภาพมาลงมีวัตถุประสงค์อะไร
อาจจะเป็นการกันแกล้งหรืออยากให้วัดเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเปล่า
อย่างไรก็ตามเนี่ยทางวัดขอชี้แจงว่า
หากใครทำผิดทางวัดจะลงโทษสูงสุด
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
อะไรที่ไม่ดีทางวัดก็น้อมรับพร้อมจะปรับปรุงต่อไปเรื่อย
อืมแต่อันนี้ดีนะเพราะพอเกิดเหตุปุ๊บ
นี่คือเขาจับสึกหมดเลยทั้ง แก๊ง เดี๋ยว นั้นเล เขา เรียก เขาไปแจ้งคว
ตามเลยลูก อ่าแล้วนี่ภาพตั้งแต่ปีหกสี่ใช่ไหมคะพี่มด

คือช่วงนี้มันมีเกี่ยวกับกระแสของพระสงฆ์
ถึงแม้มันจะเป็นอดีตที่มันผ่านมาแล้ว
บางทีมันล้างไม่หมดไงมันลบไม่ได้
เพราะเวลาสื่อออนไลน์มันออกไปแล้วตอนนี้

บางทีตอนนี้พอมีกระแสปุ๊บคนก็เอาภาพเดิมมา
วัดนั่นนี่วัดนี่ก็มีตรงนั้นก็มี
บางคน ก็ปั่นเพราะว่าพอลงอย่างเงี้ยปุ๊บไม่จบ
คนดูคนเราต้องการมีตัวเออจริงมิ้น เราลืมคิดข้อนี้ไป บางทีเป็นเรื่องเก่าด้วยหรือเป็นแบบเป็นเรื่องสัตว์แปลกๆกินใช่อืม อืม อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนึกออก ป่ะคือเรื่องเก่าๆทั้งนั้นเลย ใช่ อืม นั่นแหละ อืมอะ ไปดูกันคือปีนึงเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยว
ส่วนใหญ่ก็จะเดินทางไปชมปรากฏการณ์ที่เขาพนมรุ้งประสาทพนมรุ้งนะคะ
ไปดูดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกลอดผ่านช่องประตูทั้งหมดสิบห้าประตู
คือแบบเป็นแนวเดียวกันปกติเนี่ยค่ะมันจะเกิดขึ้นปีหนึ่งคือสี่ครั้งเท่านั้น
บุรีรำใช่ไหมลูกบุรีรำค่ะถูกต้องประสาทพนมรุ้งนะคะ
คือดวงอาทิตย์จะขึ้นล่อช่องประตูสองครั้งก็คือในช่วงของวันที่สามถึงห้าเมษายน
แล้วก็แปดถึงสิบกันยายน แล้วก็พระอาทิตย์ตกลอดช่องประตูสองครั้งในช่วงวันที่ห้าถึงเจ็ดมีนาคม
แล้วก็ห้าถึงเจ็ดตุลาคมปรากฏว่าห้ามีนาคมที่ผ่านมาคนก็เดินทางกันไป ไปดู

ชาวไทยชาวต่างชาติเลยค่ะเดินทางไปชมนะคะก็คือเขาบอกจะตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที
ตามที่นักดาราศาสตร์คาดการณ์เอาไว้ เมื่อถึงเวลาตามที่กำหนดนักท่องเที่ยวแต่ละคนโอ้โหลุ้นมาก

มันพลาดอะค่ะ พลาดชมแสงเนื่องจากว่าดวงอาทิตย์ตกไม่ตรง สิบห้า ช่องประตูก็ทำให้ท่องเที่ยวผิดหวังไปตามๆกัน อืมอุ้ย
คือบางทีมันก็มันก็เป็นช่วงจังหวะด้วยเพราะว่าเนี่ยมันเป็นเวลาวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดไง
มันก็ต้องวัน นี้ เออ มันเป็นช่วงก็เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้ หรือ เปล่าหรือว่าพรุ่งนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าบางคนลางานไปถึงแค่วันที่ห้าอะไรอย่างนี้

นี่เขาเขียนว่าห้าถึงเจ็ดนะคะปกติที่ที่ประสาทพนมรุ้ง
เขาก็จะมีการคาดการณ์เอาไว้แล้วเขาก็จะมีป้ายติดบอกอยู่แล้วว่า
ปีนึงเนี่ยคาดการณ์ไว้ว่าจะขึ้นเนี่ยประมาณวันที่เท่าไหร่
ดวงอาทิตย์จะขึ้นที่รอดช่องตรงประตูเลยกับวันไหนที่ตกเนี่ย
ประมาณวันที่เท่าไหร่เขาก็จะมีประมาณการประมาณสักสามวันอะไรอย่างนี้
ช่วงนั้นน่ะ สวยจริงค่ะ เราก็อยากจะเห็นเป็นภาพแบบนี้
เอาคิดจริง จะ รู้ได้ไงว่าแสงแสงทุกทุก ทุกทุกมุมออกมาหมด การแบบ คำนวณการสร้าง
อาจจะมีวิทยาศาสตร์หรือการคำนวณบางอย่างที่แม่น

คือถ้าขนาดอียิปต์ยังสร้างปิลมิดได้ขนาดนั้น

ใช่ไหม นะ อืม อะเดี๋ยวรอ

ส่วนใหญ่แล้วบทจะออกก็คือออกจากหน้าต่างด้วยอะ

ประตูสิบห้าประตูด้วยกัน เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ ค่ะ
ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง

ถือว่าเป็นพลเมืองดีเลยแหละไปช่วยเด็ก

เขาบอกเกือบขิดทั้งคู่อะอืม

เขาโพสต์ข้อความเกือบขิดทั้งคู่
ตรงถนนประชาประชาราช

เขาก็ มีโพสต์คลิปวิดีโอขนาดที่รถจักรยานยนต์เนี่ย

วิ่งมาจากใน ซอยอะวิ่งมาจากในซอยเด็กน้อยสี่ขวบลูกดูดูดูดูดูดู
แล้วรายเดอร์คือทิ้งมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ

รถมันแบบสัญจรไปมาแบบโอ้โหเร็วอะ

ต้องทิ้งรถแล้วก็วิ่งเข้าไปคว้าตัวเด็กออกมาให้ได้ดู
คือเด็กก็ด้วยความไร้เดียงสาเห็นไหมลูก
ตาเขาไวมากแล้วเขาก็วิ่งไวมากด้วยนะรายเดอร์
เขาวิ่งหาผู้ชายคนนั้นไหม ไม่รู้อะ

มาช้าอีกนิดนึงล่ะ ดูสิลูกเอ้ย เด็ก
เล็กอะมันเป็นวัยแบบอยากรู้อยาก

คนนี้มากทิ้งรถเลย ทิ้งรถเลย ใช่ค่ะ แล้วหัน
ควับแล้ววิ่งไปเลยทันที ควับ ใช่ คือ
นายพีรพงศ์ไปฟังเสียงเขาสักนิดนึงฮะ
ตัดสินใจรีบรีบมาทิ้งรถมาเลยครับ
ก็เลยไม่ได้คิดอะไรก็คือทิ้งมาเพื่อจะมาดักเด็ก
ก็รู้สึกดีใจที่น้องเขาปลอดภัยนะครับ ครับ
ก็อยากจะฝากเตือนนิดนึงเรื่องเด็กริมถนน
เพราะว่าผมขับรถมอไซค์ส่งอาหารทุกวันเลย

ซึ่งมีความเสี่ยงว่าเด็กเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ชื่นชม พี่เขา เลยอะ คือ เขาก็บอกคือ

เขาจอดรถอยู่แถวหน้าหมู่บ้านจัดสรร
เขาบอกระหว่างนั้นได้ยินเสียงรอปภเนี่ยตะโกน
บอกเด็กวิ่งข้ามเด็กวิ่งข้ามถนนนะ
ตนเองตัดสินใจทิ้งรถแล้ววิ่งไปคว้าตัวเด็ก
โชคดีรถที่วิ่งมาตรงนั้นเบรกได้ทัน
รู้สึกดีใจที่น้องปลอดภัย
แต่วันนี้อยากจะเตือนพ่อแม่พี่น้องและดูแลเด็กมากขึ้น
ปรากฏเขาไปสัมภาษณ์นางสาววันดีเป็นสาวกัมพูชา
บอกตอนนั้นตัวเองกำลังทำงานอยู่
สักพักก็ได้ยินเสียงรอปภ
หลานวิ่งไปข้างหน้าตัวเองตกใจมากทำอะไรไม่ถูกแล้ว นะเห็นไรเดอร์เนี่ยอุ้มเข้าไปจากนั้นไรเดอร์ก็ขับรถออกไปทำให้ยังไม่ได้พูดคุยกันต่อมาก็ได้พบกับอืม
ช่วยหลานตัวเองเนี่ยเขาก็ขอบอกขอบใจขอบคุณจริงๆ
ที่ทำให้ให้หลานยังมีชีวิตอยู่อะเนาะ
แต่รายเดอร์เขาก็จะเอาเงินให้รายเดอร์จะบอกไม่เอา

ได้ช่วยหนึ่งชีวิตวันพระนี่มันประเสริฐกว่า
ถูกต้องปะล่ะอันนี้คือการช่วยชีวิตหนึ่งชีวิตนะ
ใช่จริงค่ะ ถูกปะล่ะ
แต่เหมือนที่รายเดอร์เขาบอกจริงนะคะเรื่องแบบ
พ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องดูแลเด็กบางทีเขาเร็วมากอะ
บางทีแม้กระทั่งในหมู่บ้านเองอย่างนี้ค่ะแบบ
เด็กเด็กมาเล่นอยู่ข้างหน้าใช่ป่ะคะรถเข้าออกหมู่บ้านตลอด
บางทีไม่ทันได้มองเด็กวิ่งตัดหน้าออกมาอะไรอย่างนี้คือ
คาดสายตาไม่ได้จริงถ้าเป็นแบบเด็กที่เขาเริ่มวิ่งอย่างนี้
แล้วยิ่งถ้าตัวเล็กมากคนขับรถมองไม่เห็น
ใช่ เลยล่ะ ไม่เห็นอยู่แล้วลูก ใช่น่ากลัวมากอันนี้อันตรายจริงๆคือแบบ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งรัฐบาลเขาบอกว่าเขาเอาจริงแล้วนะคะ
จะมีการตัดแต้มใบขับขี่คนที่ทำผิดกฎหมาย
ถ้าเกิดคุณอยากได้คะแนนคืนต้องอบรมนะคะ
แล้วอบรมไม่ได้ไปอบรมฟรีคุณต้องเสียเงินอบรมด้วยไง

เขาบอกโดยปกติเนี่ยค่ะเรื่องของกฎหมายจราจรทุกคนเลย
ก็คือจะมีคะแนนสิบสองคะแนนด้วยกัน

แล้วแต่กรณีว่าคุณจะโดนตัดแต้มอะไร
ถ้าเป็นกรณีเมาแล้วขับหรือแข่งรถในทาง

ขับรถย้อนสอนฝ่าไฟแดงอันนี้ตัดสองคะแนน
ทีนี้ถ้าเกิดถูกตัดจนเหลือศูนย์คะแนนปั๊บเนี่ยคุณก็จะถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่
หรือเอาง่ายก็คือห้ามขับรถทุกประเภทเลยเป็นเวลาเก้าสิบวัน
ก็มีหนังสือแจ้งคำสั่งถ้าหากว่าคุณฝ่าฝืนเอาไปขับรถในขณะที่ถูกพัก
ใบอนุญาตขับขี่คุณจะมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนนะคะ
ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรืออาจจะโดนทั้งปรับทั้งจำทั้งปรับเลย
ทีนี้ค่ะผู้ขับขี่สามารถที่จะตรวจสอบคะแนนของตัวเองได้
เพราะบางทีบางคนเนี่ยไม่รู้ไงว่าเราถูกตัดกันไปเท่าไหร่แล้วนะคะ
ส่วนคะแนนใบขับขี่ที่ถูกตัดเขาบอกว่าถ้าหากเหลือน้อยกว่าหกคะแนน
ผู้ขับขี่สามารถที่จะขอได้พี่ ขอคะแนนไปอบรมไงคะ ไม่มี ทำไงอะ
อ๋อไปเข้าสอบ ไปเรียนหนังสือใหม่ ไปเข้าอบรมไปอบรมก่อนเหมือนเข้าไปอบรม
ปีนึงเนี่ยค่ะคุณอบรมได้สองครั้งเท่านั้นนะคะมีช่วงอบรมปีละสองครั้ง
ที่สำนักงานขนส่งทั่วประเทศรายละเอียดก็คืออะ
คุณต้องเข้าไปจองคิวไปเลือกวันเวลาสถานที่
แล้วก็ค่าใช้จ่ายเป็นแบบนี้นะคะต้องฟังอบรมครั้งที่หนึ่ง
คือมีหลักสูตรคือไม่เกินสิบสองคะแนนอบรมสี่ชั่วโมงสามร้อยบาท

คือคืนไม่เกินเก้าคะแนนอบรม๓ชั่วโมงสองร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็สามคือคืนไม่เกินหกคะแนนอบรมสองชั่วโมงสองร้อยบาท

มีอบรมครั้งที่สองค่ะก็จะมีหลักสูตรคือ
คืนกลับมาเป็น หก คะแนน อันนี้ใช้เวลาอบรม สาม ชั่วโมง สองร้อยห้าสิบ บาท
อยากจะได้คืนกลับมาเป็นสิบสองคะแนน
อันนี้หมายความว่าคุณถูกพักใช้ใบขับขี่ไปแล้ว

คุณต้องอบรมสี่ชั่วโมงสามร้อยบาท

หลังจากนั้นเข้ารับการทดสอบค่ะ
ต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบจะถือว่าผ่าน
ทีนี้ถ้าเกิดสอบไม่ผ่านอะไรยังไง
สอบเป็นครั้งที่สองได้ในวันเดียวกัน
แล้วถ้าเกิดยังสอบไม่ผ่านอีกทำยังไง

ใบนัดไปแล้วคุณมาทดสอบครั้งที่

นับจากวันที่สอบครั้งแรกไม่ผ่าน

ก็คือสมมุติว่าครั้งที่หนึ่งคุณสอบไม่ผ่านใช่ไหมคะ

ไม่ผ่านเสร็จปุ๊บคุณต้องสอบครั้งที่สาม

เดี๋ยวจะเอาจริงเรื่องของการแบบส่งใบสั่งมา
เราไม่ไปจ่ายค่าปรับด้วย

ขออภัยแฟนผีไว้ตรงนี้ ก่อนเลยอืม

แม่พี่หนุ่มไม่มาจะคุยเรื่องนี้ด้วย
คนนั่งดูบอลอยู่ที่บ้านฉันหมดเลยจงไอ้แจ๊คพวก ดาราอ๋ออยู่ เลย

วันแดงเดือดนัดพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะคะ

ในทุกโซเชียลทุกแพลตฟอร์มเล่นหมด
เจ็ดสิบ คือ มันเป็นตัวเลขที่พีคมากนะคะ ครั้งที่ แล้ว

เขยิบอันดับในตารางขึ้นมาอยู่ที่อันดับห้าแล้วนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกด้วยความที่มันเป็นมันเป็นทีมใหญ่ทั้งสองทีมเนาะ

เวลาใครเพลี่ยงพล้ำเนี่ยวันถัดไปก็จะโดนขยี้จมดิน

ซึ่งเมื่อคืนนี้เป็นฝั่งผีแดงที่เพลี่ยงพล้ำ
เพราะฉะนั้นวันนี้ขยี้ทุกดอกแล้วบอกปลอบใจค่ะ
มาทุกแพลตฟอร์มจริงนะคะ
เทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กแดงเดือด active สูงมากจริง
ก็จะเป็น community ที่เน้นเรื่องฟุตบอลเป็นหลักอะค่ะ
เขาเอาเพลงดังอย่างธาตุทองซาวมาแปลงเนื้อเพลง
อย่างเช่น มินไม่เคยฟังอะ

และนี่คือผีแดงซาว ทีมแพ้ได้แค่นั่งมองดาว
แล้วก็ร้องไห้ยาวอะไรแบบนี้นะคะ

มันจะโดนลิขสิทธิ์ไหม มี

ไม่มีเหรอ อะโอเค ไม่เป็นไร
ขยี้แบบหือขยี้ซะสะอาดขยี้ขนาดนี้ต้องขาวแล้วอะค่ะ
บอกว่าสืบเนื่องจากผลบอลเมื่อคืน
ว่าจะมีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งได้รับผลกระทบด้านจิตใจ

ทำงานเชิงรุกและบูรณาการเข้าถึงพี่น้องให้รวดเร็ว
พักคำว่าแร้วงเล็บแพ้คำว่ารัก

ปกติราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขายเพียง เจ็ดสิบ บาทเท่านั้น
กติกาเพียงแค่แฟนผีใส่เสื้อบอลมาซื้อ

สงวนเสร็จหนึ่งคนต่อหนึ่งชิ้นวันเดียวเท่านั้น
ปลทำไมต้องเตารีด
ก็ยับขนาดนี้ไม่รีดได้ยังไง

แท็กมีที่เดียวไม่มีสาขา
โอ้โหชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันแบบ

จากสองเก้าเก้า จากสองเก้าเก้าเหลือเจ็ดสิบบาทวันเดียวเท่า
ไปเช็คหมดแล้วนะคะวันนี้ของหมดแล้ว
เพราะแกขยี้เละเทะขนาดนี้โหให้ใส่เสื้อมาเลยดูสิ จริง
แล้วมีคนบอกว่าปั่นขนาดนี้ต้องมีโปรเครื่องซักผ้าด้วยไหมครับ

แสดงว่าแสดงว่าแฟนแมนยูก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย

บางคนบอกว่าแล้วแกจะแรงเพื่อ
อีกคนบอกขยี้ทุกดอกแล้วบอกปลอบใจ

อุ้ยถูกด้วยนี่ เออใช่รอบที่แล้วห้าสองสองห้าถูก

เออเอาต้องลองแล้วแหละ
ไม่ แต่คนที่เป็นแฟนแมนยูกล้าซื้อหรือเปล่า เอา เป็นว่า
อุ้ย ลอตเตอรี่กับฟุตบอลคนละเรื่องกัน

ใช่ ใช่ใช่ เพราะว่า คาราบาวครับใช่ไหม นี่ไงทำไมรอบนี้เป็นแบบนี้
จะแฮปปี้กันไปเองอะ พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม
ช่วงนี้ไม่เข้าโซเชียลนะครับ ติด งาน ติด งาน เลย

ใช่ นะเออมันโดนเยอะขนาดนั้นน่ะ มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเอาจ
เวลาโดนขยี้โดนอะไรอย่างเงี้แต่พอเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี
แต่ศึกแห่งศักดิ์ศรีมันก็ต้องสูสีสิแต่มันไม่สูสีแล้วเนี่ย
มาทเปล่าประมาทเปล่าคิดว่าน่าจะชนะอะไรอย่างนี้เปล่า ฟอร์มกำลังดีไง ว่ายังไงว่ายังไงจะแพ้สิบหรือแพ้เท่าไหร่ก็สามแต้มเหมือนกันเสียสามแต้มเหมือนกัน อ๋อ
แปลว่าหลังจากนี้จะแพ้มากกว่านี้ก็ได้เหรอ

โอเคโอเคโอเค เออเป็นกำลังใจให้ แฟนบอลทุกๆทีม นะคะ เอ อ เนาะโอ้แต่มัน คือ
ฟุตบอลมันก็อย่างนี้แหละมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ไง มันเจ็ดศูนย์
หลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่น่าจะไปต่อแต่ขวัญเสียแล้วไง

ใช่ครับ แต่ยังอยู่ที่ ลิเวอร์พูลที่ห้าแมนยูที่สาม

เอาไปพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ

ไม่รู้บางทีอาจจะวาดเอาหรือหรือแทททูแบบที่
ขนาดไหนเหรอลูกมันกลายเป็นแบบประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเลย

นี่ไงมันมีรอยแพลมออกมาจาก

เห็นเขาว่าบีเขานะ เออ วงให้ไหมน่ะ
ดนึง อืม เออ โถ่เอ้ยแทบจะมองไม่เห็น อ่าแบ็คฟอร์เนี่ย
บอกว่าเป็นรอยสักใหม่ของลิสาลิซ่าและลิสาหรือเพียงแค่เพ้นแทททูเนี่ย
ก็สร้างกระแสฮือฮานะฮะให้กับแฟนคลับในโลกออนไลน์ไม่น้อยเลยล่ะ
ก็เมื่อวานมีประเด็นดราม่าว่าหลังจากมีชาวเน็ตคนหนึ่งเนี่ย
ออกมาเตือนว่าแหมผิวเนียนๆสวยๆสักทำไมคนไทยถือว่าเป็นผู้หญิง
ไม่ดีถ้าไปศักดิ์อะเอ้า เตือนเพราะหวังดี อื
ไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับผู้ใหญ่เห็นก็ไม่ชอบ
โดยเฉพาะเขาคงไม่กลับมาเป็นข้าราชการหรอกมั้งคะ เนี่ยโดย เฉพาะพวกข้าราชการอืม อืม
ก็สิทธิ์ของเขาไหมพ่อแม่เขายังไม่ด่าเลยถ้าสมมติแม้จะศักดิ์จริงอะน้อง
ใช่ไหมล่ะ แล้วคือ อยู่ข้างในนิด แล้วเขา แล้วมันนิดเดียวมันไม่ใช่อู้จะไหนอะ
อันนี้มองไม่เห็นภาพนี้ไม่ เห็นค่ะ อันนี้เขาอาจจะเปรียบเทียบให้เห็นหรือเปล่าว่าผิวสวยๆแบบ แบบโล่งๆเนียนๆอย่างเงี้ยสวยอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ป่ะคะ เอออันนี้ ไม่มีนะ
เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะหลังจาก ที่โพสต์นี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ยก็มีบลิงค์นะแล้วก็ชาวเน็ตหลายๆคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์อาทิว่าต่อให้น้องเนี่ยไม่ต้องเป็นไอดอลแล้วเนี่ยน้องก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรแล้วเหมือนกัน อืม
โดยเฉพาะข้าราชการตัดทิ้งไปเลยตักกะโบราณนะเราอะนั่น
การไปตัดสินว่าศักดิ์เป็นคนไม่ดีนิสัยเสียมากค่ะป้ายุคนี้มันยุคไหนแล้ว
ถึงคนศักยันต์แล้วเป็นข้าราชการได้ไง เหมือนผู้หญิงอะ พวกดาราไปสักห้าแถวอย่างเงี้ย เออ
แล้วใครจะบอกเป็นคนไม่ดีนางเอกไปสักห้าแถวเยอะแยะ
ดาราฮอลลีวูดเมืองนอกก็มาสักบ้านเราเนาะ ไม่หรอก อืม
คือเอาแค่คอมเมนต์เดียวอะ

นะคะ อืม ไปดูณเดชน์หน่อย
บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็จะได้ย้ายเข้าไปอยู่เห็นไหมแก้วน่ารักมากเลยอะ
สานเลยอะอ๋อเป็นบ้าน ใช่ค่ะสร้างให้คุณแม่นะคะ
คุณณเดชน์สร้างให้คุณแม่ก็เรียกว่าถือเลิกงามยามดี
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ตามประเพณีอีสานเลยก็มีทั้งหาบเงินหาบทองของมงคลต่างๆนี่
เห็นไหมใส่ดักเงินดักทองก็มานะคะ คือแม่แก้วเนี่ย
เขาลงรูปบรรยากาศการทำบุญขึ้นบ้านใหม่พร้อมกับแคปชั่นบอกว่า
เลิกดีมีมงคลแบบอีสานบ้านเฮาหาบเงินหาบทองข้าวเต็มกระบุง
ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าน้ำก็เต็มตุ่ม เงินเต็มถุงเต็มกระติบ สวยเนอะ
ต้นอ้อยกล้วยขนุนลูกใหญ่ที่สุดฟักเขียวฟักทองถั่วเขียว
งาขาวหอมกระเทียมเกลือเรียกว่าล้นเหลือเฟือเต็มห้องลูกชายแม่แล้วค่ะ
นี่เห็นไหมคุณแม่เตรียมแบบจัด เต็ม ชุดใหญ่มากจริง วันนี้มี รำด้วย อืม
ไม่เคยเห็นพิธีอย่างนี้เนอะเพราะแบบแม่แก้วนี่คือโอ้โหดูสิใช่
ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ส่วนใหญ่ที่เคยเห็นก็คือเหมือนเหมือนนิมนต์พระมาแบบ
อันนี้เหมือนแบบว่า ทำบุญใช่ ไหมคะอืม อันนี้เขาบอกว่าตามประเพณีของทางอีสานเลยค่ะเหมือน งานแต่งเลยเนาะ
เออก็ใกล้เคียง บ้าน ดีชอบที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมอะ น่าบ้านน่ารัก แบบไม้กับ
น่ารักจัง เป็นเหมือนแบบเรือนไทยหมู่แต่แบบทั้งแบบสมัยใหม่อะไร
เดินโมเดิร์นหน่อยเออ น่ารักจริงจริงอะ ลงใต้กันหน่อยนะคะ
เห็นเขาบอกว่าเรื่องนี้นี่ไม่รู้มีใครขอบตาดำกันบ้างหรือเปล่า
มีผู้หญิงคนนึงเขามาโพสต์ลงโซเชียลบอกว่าเขาท้องแล้วก็ถูกนักร้องหนุ่มชื่อดังคนนึงอะ
ไม่รับผิดชอบเขาจะบอกว่าจะฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูแล้วนักร้องคนนี้ก็ไม่ยอมเซ็นรับรองบุตรอะไรใดๆให้ด้วย
บอกว่าเป็นนักร้องเจ้าของเพลงดัง แล้วเขาไปร้องกับเพจโหนกระแสของพี่หนุ่มด้วย อืม
ปรี้ยงปร่างเลยเขาบอกก่อนหน้านี้ร้องเพลงได้วันละห้าร้อยเอง
ทีนี้พอเดินสายไปจับได้เห็นในข้อความอ้าว ไปมีคนอื่น
นอกใจมันมีผู้หญิงคนอื่นอย่างเงี้ยก็ทะเลาะทะเลาะทะเลาะกันเรื่อยมา
บอกอันนี้ต้องบอกว่าฝ่ายหญิงเป็นคนเล่านะคะ
ว่าเขาถูกทำร้ายร่างกายด้วยถูกผลักลงจากรถทั้งที่ท้องอยู่
ฝ่ายชายบอกว่าจะเลิกกับเธอหลังคลอดลูก
ตอนแรกเนี่ยก็ยังอยู่บ้านฝ่ายชายที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
พอท้องได้เก้าเดือนก็กลับมาอยู่บ้านตัวเอง
เพราะฝ่ายชายไปอยู่กับผู้หญิงคนนึง
ทีนี้เธอบอกวันคลอดลูกไม่มีมาเลย
เธอต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปคลอดลูกเองคนเดียว
แล้วพอคลอดเสร็จปุ๊บฝ่ายชายก็มาเยี่ยมที่โรงพยาบาลให้เงินมาหมื่นนึง
แต่ไม่ยอมเซ็นรับรองบุตร
เรียกค่าเสียหายไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
แล้วก็ค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละหนึ่งหมื่นบาท

แต่ฝ่ายชายบอกไม่จ่ายไม่ยอมจ่าย

เธอบอกไม่มีเงินได้ไงอะร้องเพลงคืนละห้าพันหมื่นนึง

เรื่องนี้ ทางฝั่งของฝ่ายชายเนี่ย
จ้าตัวยังไม่ได้ออกมาชี้แจง
แต่พี่สาวออกมาชี้แจง

แต่มันติดเงื่อนไขบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
เดี๋ยวหลังจากนี้น้องชายจะออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง

และ พี่สาว พี่สาวเขาฝากบอกมาว่ามัน เอาปัญหา ครอบครัว

เพราะฝ่ายชายเองก็พร้อมจะดูแลลูก
น่าจะมีประเด็นเรื่องการเรียกค่าดูแล

นะคะ เขาก็มีเออที่ผู้หญิงเขียนก็มีชื่ออยู่แล้ว ผู้หญิงแนท
ตอนนั้นที่ที่
ใบใบใบรับรองเกิด

แล้วเรื่องมันเป็นยังไงถึงได้

เหมือนใช้กำลังไม่ครับใช้คำพูดส่วนมากใช้คำพูดแล้วก็แบบ
อาจจะแรงนิดนึงอะไรแบบนี้ครับตอนแรก เขาก็ว่า ผมเอาเอาเงินไปให้หนึ่งแสน
แล้วก็ลูกมาเลี้ยงที่ผมตอนหลังมันพลิก คือว่าเขาจะเอาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
แล้วก็เลี้ยงดูเดือนละหนึ่งหมื่นจนถึงครบอายุยี่สิบปี
ผมอยากให้ผลประโยชน์มันอยู่ที่ลูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ผมรับผิดชอบหมดเรื่องลูกครับ คือไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหม ไม่ครับ
เหมือนลูกวันนี้ผมก็อยากเอาลูกมาเลี้ยงในวันนี้เลยก็ได้
อะนี่คำชี้แจงของเขา ก็จริงๆถ้าเป็นปัญหาครอบครัวอันนี้ก็อาจจะต้อง
ถ้า ให้ตำรวจเป็นตัวกลางก็ได้ถ้าสมมุติว่าคุยไกลเกลี่ยกันเองแล้วแล้วคุยไม่ไม่
ไม่ลงตัวก็อาจจะให้ตำรวจเป็นตัวกลางในการแบบพูดคุยไกลเกลี่ยก็ได้
แต่ว่าก็ไม่อยากให้มันไปแบบถึงศาลถึงอะไรเพราะว่าสงสารเด็ก นะคะ ใช่ อืมไป
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการฮะ
เรียกว่าหายหน้าหายตาไปนานกันเลยทีเดียวนะคะหลังจากหยุดรับงานในวงการบันเทิงไปค่ะ
คุณบี้สุกริตก็อุทิศตนให้กับพุทธศาสนามาหลายปีแล้วนะคะ
ล่าสุดเจ้าตัวมีการโพสต์ภาพขณะกำลังนั่งร้อยมาลัยค่ะแล้วก็มีการเขียนแคปชั่นบอกว่ารับดาวเรืองสักพวงไหมจ๊ะ
งานนี้แฟนเข้าไปโอ้โหกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มากมายนะคะ
มีบางคนบอกขอร้องคุณบี้คะหวนรับงานร้องเพลงหรือว่างานละครได้ไหมเพราะว่าคิดถึงมากเลย
หลายคนคิด เขาไม่รับเองนะไม่ใช่แบบ เขามีงานแต่ ใช่แกบอกเอง เอ็นดู
แล้ววันหนึ่งชีวิตใช้ชีวิตอยู่แต่ในวัด
ดูคอมเมนต์คนบอกว่าเป็นทุกอย่างยกเว้นนักร้อง
มีคนบอกรับดาวเรืองแล้วพี่บี้รับงานวงการไหมคะ

ไฮโซปรางอภินาราเริ่มต้นชีวิตคู่แต่งงานที่เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนี่
กล้องแล้วก็ปางเขาจัดปาร์ตี้ฉลองมงคลสมรสสุดชื่นมื่นนะฮะ
บรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มความสนุกสนาน
โดยคู่บ่าวสาวเนี่ยจัดเต็มทั้งร้องทั้งเต้น
ดาราเต็มไปหมดเลยคุณก้องนี่เหมือนฝาแฝดโดมปกรณ์ลำเหมือนกันเนาะ เออคล้าย

เป็นแบบว่าทั้งคนในแวดวงไฮโซแวดวงในแวดวงบันเทิง
รวมตัวกันไปงานนี้หมดก็ถึงเป็นงานยักษ์ของประเทศเลย
ขอแสดงความยินดีกับคุณก้องคุณปรางด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม นี่ อ่า
พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่วันนี้ไปกันก่อนนะ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา